วันนี้ตำรวจประชาชื่นได้คุมตัวลูกจ้างชาวพม่าที่ก่อเหตุฆ่าหมกศพเฮียหยูไว้ในตู้เสื้อผ้า
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านที่มาดูการทำแผน
แล้วก็ถึงขั้นลุกฮือเข้าไปเพื่อหวังทำร้ายร่างกายผู้ต้องหานะครับ

คำตะโกนด่าทอสับแช่งของกลุ่มญาติและชาวบ้านนับร้อยคน
ด้วยความรู้สึกโกรธแค้นจากการกระทำที่โหดเยี่ยมของนายมินทุย
หรือโกโก้อายุ สิบเก้า ปี ลูกจ้างชาวพม่าผู้ต้องหาก่อเหตุฆาตกรรมนายพรศักดิ์
หรือเฮียหยูอายุ เจ็ดสิบสอง ปี อดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ
เจ้าของธุรกิจโรงน้ำแข็งย่านประชาชื่น
ที่ใช้แฉลงเหล็กและไม้ตีที่ศีรษะจนเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปซุกไว้ในตู้เสื้อผ้าและขโมยทรัพย์สินก่อนหลบหนีไป
นายโกโก้ผู้ต้องหารับสารภาพว่ากดแค้นผู้ตายที่ตำหนิเรื่องการขับรถเร็ว
ก่อนสั่งห้ามไม่ให้ขับรถส่งแก๊สและให้ย้ายไปช่วยงานปรับปรุงต่อเติมบ้านแทน
จึงเก็บความแค้นเอาไว้เมื่อสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุ
แต่กล้องวงจรปิดบริเวณบ้านบันทึกภาพเอาไว้
ตำรวจจึงแกะรอยตามจับกุมระหว่างเตรียมหลบหนีกลับประเทศที่ห้องเช่าหลังหนึ่ง
ในอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
การทำแผนเริ่มตึงเครียดเมื่อญาติคนหนึ่งปีนกำแพงบ้านเข้าไป
จนตำรวจต้องนำตัวออกมาและรีบทำแผนให้เสร็จ
ก่อนที่จะนำผู้ต้องหาขึ้นรถเพราะหวั่นถูกรุมประชาธรรม
แต่ก็ไม่วายมีชาวบ้านพยายามทุบรถโวยวายด้วยความโกรธแค้น
นายอนุรัติหลานชายของผู้ตายบอกว่ารีบเดินทางมาจากเชียงราย
เพื่อมารอดูหน้าผู้ก่อเหตุยืนยันว่าลุงเป็นคนดี
มีเมตตากับลูกน้องทุกคนส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
กดค่าแรงและด่าทอนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะไม่ใช่นิสัยของลุงและที่ปีนข้ามกำแพงเข้าไปนั้น
เพราะแค่ต้องการถามว่าฆ่าลุงทำไม
ผมอยากถามมาคำเดียว ถ้ามึงประสงค์ต่อทรัพย์อย่างที่มึงมึงรับสารภาพแล้วมึงฆ่าลุงกูทำไม มึงฆ่าลุงกูทำไม ถ้าเดี๋ยวมันไม่มีคำตอบ
ที่เราแหกคอกมาเนี่ย พวกน้องแกตั้งกี่คนเนี่ยที่เป็นที่เป็นพม่าเนี่ยมันก็รักเขาคนนั้นน่ะเขาเลี้ยงมาตั้งกี่ปีแล้ว ทุกคนเสียใจหมดเนี่ยไม่จริง
เข้าทำงาน เพราะติดสุราและอารมณ์ร้อน แต่ด้วยความสงสารเฮียหยูก็รับไว้
ก่อนสอนงานเลี้ยงดูและให้ที่พักที่อยู่
แต่กลับถูกแว้งทำร้ายเอาถึงตาย ฉันก็เห็นเขาไม่กี่ครั้งหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่ ถ้าคนเก่าๆก็สนิทกันหมด เพราะคนเก่าๆเขาอยู่
กันมา ยี่สิบสามสิบ ปีมันเป็นพวกพม่าทางนั้นเขาก็ทำใบให้อย่างดีนะเขาไม่เคยว่า ลักลอบเอามาอยู่นะเขาพาไปทำหมดทุกคนถ้าเมื่อกี้นะถ้าเขาปล่อยลงมานะมันไม่เหลือหรอก จริง เอาสิฉันก็ไปจ้องอยู่ลูกก็ไปตาม
ถ้าเขาไม่ปล่อยออกมาได้แต่ด่าอย่างเดียว
มันแค้นนะเขา

เขาใจบุญสุนทานนะเขาทำบุญ
ไม่อย่างนั้นเจ้าอาวาสวัดจะร้องไห้

งสัยอาจมีผู้ร่วมก่อเหตุด้วย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นอำพางศพและชิงทรัพย์
พรุ่งนี้เตรียมไปขออำนาจศาลอาญารัชดา

สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน